วันนี้ก็มีคนเด่นคนดังในวงการฟุตบอลระดับโลกเลยนะ

เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับเขาให้เกียรติด้วยนะครับ
ไปร่วมพิธีในการเปิดที่ทำการ
ศูนย์ฝึกฟุตบอลด้วยกันแห่งชาติแห่งใหม่
กับทางมกรุงเทพธนบุรีมูลค่าในสิบห้าล้านบาทนะครับ
ไปติดตามรายงานนะครับจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
คุณผู้ชมครับก็เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
สำหรับศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาฟุตบอล
ของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
พร้อมได้รับเกียรติจากจานี่อินฟานติโนประธานฟีฟ่า
และชีคซาวมาอิบราฮิมอัลคาลิฟา
นายจานี่อินฟานติโนประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติ

ทั้งหมดร่วมเดินทางมาเปิดศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาฟุตบอลที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ซึ่งจะใช้เป็นศูนย์พัฒนายาวชนในอนาคตครับ
ที่ผ่านมาชื่นชมว่าประเทศไทยมีพัฒนาการในกีฬาฟุตบอลขึ้นเป็นลำดับขั้น
และเชื่อว่าจะสามารถสร้างความสำเร็จบนเวทีโลกได้
เช่นเดียวกับชีคซาวมานอิบราฮิมอัลคาลิฟาที่เปิดเผยว่า
ในอนาคตประเทศไทยจะสามารถเป็นศูนย์กลางการพัฒนาในระดับเอเชียและภูมิภาค
เนื่องจากได้มีการยกระดับปัจจัยต่างอย่างต่อเนื่องครับ
จากนั้นทั้งหมดได้เดินทางเข้าเยี่ยมชมภายในอาคารสำนักงาน
ก่อนที่จะเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการนับจากวันนี้เป็นต้นไป
พร้อมกันนี้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงเปิดเผยด้วยว่า
จานี่อินฟาติโนได้ชื่นชมการปราบขบวนการล็อกผลฟุตบอลไทย
ที่สามารถจับกลุ่มตัวผู้กระทำความผิดได้อย่างรวดเร็ว
และขอให้สมาคมมุ่งมั่นปรับปรามในเรื่องนี้ต่อไปครับ
สำหรับศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาฟุตบอลที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีแห่งนี้นะครับ
จัดสร้างขึ้นภายใต้งบประมาณ สิบห้า ล้านบาท
มีการเซ็นสัญญาร่วมกันเป็นเวลา ยี่สิบ ปี
นอกจากนี้ยังมีสนามฟุตบอลเจ็ดคนอีกหนึ่งสนาม
และสนามฟุตบอลชายหาดแบบทันสมัยอีกหนึ่งสนาม
จะเป็นสถานที่ฝึกนักฟุตบอลเยาวชนภายใต้ความรับผิดชอบของบริษัท
นอกจากนี้อนาคตสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ได้วางแผนให้สถานที่แห่งนี้เก็บตัวทีมฟุตบอลระดับเยาวชนในทุกชุด
ส่วนทีมชาติชุดใหญ่ก็มีแผนที่จะเก็บตัวที่นี่เช่นเดียวกันครับ
นอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรียังมีแผนปรับปรุงสเตเดียมที่สร้างไว้ก่อนหน้านี้
รองรับสำหรับการลงทีมให้กับทีมชาติในชุดต่าง
จากวันนี้นะครับฟุตบอลไทยก็จะได้ยกระดับขึ้นอีกหนึ่งขั้นครับ
และก็จะได้เห็นการพัฒนาที่เป็นระบบมากขึ้น
หลังจากที่ศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งนี้ได้เปิดตัวขึ้นอย่างเป็นทางการครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีครับ